ส่วนที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะมีเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง
เขาบอกว่าพอออกมาจากบ้านปุ๊บโอ้โหมันได้กลิ่นกลิ่นปัสสาวะโชยมาจากหน้าบ้าน
ตอนแรกก็แอบนึกในใจเป็นฉี่หมาฉี่แมวใครแบบจูงหมามาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ
ก็เลยไปดูภาพกล้องวงจรปิดแต่สิ่งที่เห็นก็คือเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
คนเหรอ อุ้ย คนแล้วถอดกางเกง แล้วนั่งยองปัสสาวะเลยผู้หญิงด้วยนะคะ
ผู้หญิงเหรอ ใช่ นี่ค่ะ อ๋อตรงนี้เลยเหรอ
เจ้าของบ้านเลยบอกโอ้โหตกใจมากคือตามปกติก็ต้องเออมันมันกลิ่นเหม็นเนาะ
มันก็แบบสกปรกเนอะ
แล้วกลัวมากไปกว่านั้นคือกลัวโควิดสิบเก้า

ใช่ก็ต้องตรวจสอบค่ะผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณสี่สิบได้ค่ะ
เดินมาที่หน้าบ้านแล้วก็ถอดกางเกงนั่งยองเลยปัสสาวะเลย
ทุ่ม คืนยี่สิบหกมีนาคมคืนก่อนหน้านี้นะคะ
ก็พื้นที่อยู่ในอำเภอลำลูกกานะตำบลคูคตหมู่สามปทุมธานี
บ้านอยู่ห่างจากถนนใหญ่แค่ห้าสิบเมตรเองอะค่ะ
นางจารุวัลเลิศแสงสุวรรณอายุสี่สิบเก้าปีเป็นเจ้าของบ้าน
บอกว่าตัวเองก็มีอาชีพขายของที่หน้าร้านสะดวกซื้อครับ
ตื่นตอนเช้าเปิดประตูบ้านออกมาอ้าวหน้าบ้านเปียกแล้วกลิ่นโชยมาเลยนะคะ
ตรงนี้เลยนี่ ตรงนี้เลยเขาชี้จุดให้ดู
เช้าวันนี้เปิดประตูคือน้ำเจิ่งนองเหมือนเดิม
ก็เลยดูกล้องวงจรปิดซะหน่อยก็แล้วกัน
ก็เลยเห็นภาพเมื่อสักครู่เป็นผู้หญิงมานั่งปัสสาวะอยู่หน้าบ้าน
ก็กลัวโควิดสิบเก้าอะค่ะแล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใคร
ถึงขั้นที่คนนั้นโมโหมาปัสสาวะหน้าบ้านนะ
ไม่เคยมีเรื่องกับใครจริงไม่รู้เลย

สิบกว่า ครับ แล้วมันฉี่เหม็นมากเลยนะคะ
ดงว่าเขามาฉี่ทุกวันเลย เขาเขาได้อึด้วยไหม
ครับเนี่ย โอ้ยอันนั้นไม่กล้าเลย
แล้วนักข่าวก็ถามไงว่าเอ๊ะแล้วเขาถ่ายหนักด้วยไหม
บ้านคุณพี่คนนี้ก็บอกว่าก็แค่น้ำอะเห็นว่ามันมีแค่น้ำนะคะ
อืม ส่วนชาวบ้านและพนักงานร้านสะดวกซื้อบอกว่า
ผู้หญิงตามภาพในกล้องวงจรปิดน่ะ
เคยเห็นเคยไปซื้อของในร้านบ่อย
แต่เหมือนกับคนมีสติไม่สมประกอบอะค่ะ
คือบางครั้งเคยเจอก็ร้องเอะอะโวยวายอะไรแบบนี้
แต่ไม่ได้แบบทำร้ายใครนะแต่เหมือนสติไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้
ชอบมาซื้อของร้านเราทุกครั้งนะที่ชอบมาหยิบของให้น่ะนะ เห็นไหม อ๋อ ที่ชอบอยู่ร้านตลาดตอนนั้น
เขาเขาเป็นคนนิสัยยังไงครับ เขาเป็นคนนิสัย เป็นคนสติดี
ไหม อ๋อ หนูว่าไม่ดีอะ เพราะว่าเขามาแล้วเขาชอบมาสั่งพนักงาน ซื้อของนั่นซื้อของนี่ อะไรสักพักเขาก็จะมาเปลี่ยนใหม่อีก อืม อ่า อ๋อ เคยเห็นใช่ไหมครับ อ๋อ

สติไม่ดีหรือยังไงฮะ เขาไม่ค่อยปกติ อ๋อ

อายุประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณห้าสิบ

คือคุณพี่จารุวัลเจ้าของบ้านคนนี้นะคะบอกว่าก็ยังไม่ได้แจ้งความกับตำรวจ
แต่ถ้าหากว่าผู้หญิงที่มาปัสสาวะหน้าบ้านของเธอจริง
แล้วเป็นคนสติไม่ดีจริงก็อยากจะให้ครอบครัวของผู้หญิงคนนี้ดูแลหน่อย
อย่าให้มาก่อเรื่องแบบนี้อีกเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความอะไร
ก็อาจจะต้องยืนดักตอนกลางคืนที่คิดว่าเขาจะมาแล้วก็คอยไล่เอานะเผื่อเขาจะกลัวเอาหน่อยนะครับ